ไม่ไหวแล้วอยากย้ายบ้านหนีเหลือเกิน

ไอ้คำว่ามีเพื่อนบ้านแบบนี้นี่มันต้องเป็นแบบไหนนะคุณ
ถึงจะทนไม่ไหวคิดดูสิเอาเหล็กมาขูดรถ

เข้ามาที่บ้านคนอื่นเขาเอามีดมาฟันต้นกระบองเพชรที่เขาปลูกไว้

กลัวว่าสักวันจะมาฟันเราหรือเปล่า
นั่นไงแล้วเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
จับภาพเอาไว้ได้ด้วยกล้องจากกล้องวงจรปิดของบ้านฝั่งผู้เสียหาย
คุณป้าเขาบอกว่าดูกันเลย

แล้วเข้ามาแบบดึกดื่นคุณลุงผู้ชายคนนั้นน่ะ
จู่คือปีนเข้ามาแล้วเนี่ยน่ะ

ใช่ค่ะนี่สี่ทุ่มกว่านะ
เพื่อนบ้านคุณลุงคนนี้อายุประมาณหกสิบปี
เข้ามาที่บ้านของคุณป้าพิสมัย
แล้วดูสิป้าพิสมัยแกก็ปลูกต้นกระบองเพชรไว้

ก่อนหน้านี้นะลุงคนนี้เคยเอาท่อนเหล็กขูดรถป้ามาแล้ว
ตอนเดือนมิถุนายนไอ้รอบนั้นป้าก็ไม่ยอมหรอก

แต่ว่าลูกของคุณลุงคนนี้มาบอกว่า
ป้าผมขอเถอะพ่อผมป่วยทางจิต
ทีนี้ป้าแกก็เลยสงสารก็ยอมความไอ้รอบนั้นไป
ไม่อยากที่จะมีเรื่องสุดท้ายยังไม่จบอะ
กลายเป็นมาก่อเหตุแบบนี้แล้วก็มีการมาตะโกนด่าด้วย
เคาะข้าวของเสียงดังสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
ล่าสุดก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเห็นไหม
ชี้รถให้ดูเลยว่าเอาท่อนเหล็กมาขูดรถป้า
ป้ายังไม่ได้ไปทำสีใหม่เลยอะ
ทีนี้ค่ะ ป้าบอกเลยนะว่าป้าไม่ไหวแล้วอะ
คือย้ายหนีไปอยู่บ้านญาติทนอยู่ไม่ได้สุขภาพจิตเสีย

แล้วกลัวกลัวว่าถ้าเกิดเขาฟันต้นกระบองเพชรได้
วันดีคืนดีจะมาฟันหัวป้าไหมตอนนี้คนในซอยเขาเดือดร้อนกันหมด
รู้ไหมบ้านข้างป้าเนี่ยเขาทนไม่ไหวเขาประกาศขายบ้านย้ายหนีแล้ว
ป้าก็มีความคิดเหมือนกันว่าป้าจะขายบ้านหนี
รอบนี้ป้าไม่ยอมแน่

กลัวมากเลยทัวร์จนไม่อยู่บ้านมาหลายเดือนแล้วค่ะ
ถามว่าชีวิตเรามันเสี่ยงไหมกับการกับผู้ชายตัวใหญ่อย่างนี้
ถามว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นอะไรไปใครจะมาใครจะมาดูแลเราได้รับผิดชอบเราได้

หนุ่มคนนี้ค่ะไปดูคุณธนากรหน่อย
คุณธนากรบอกว่าผมก็เคยมีเรื่องกับลุงคนนี้
ตอนนั้นเนี่ยนะจู่ลุงแกเอามีดมาไล่ฟันผม
ลูกของลุงต้องมาชดใช้เงินให้มันเรื่องมันจบ

เพราะว่าลุงแกชอบส่งเสียงดังแต่เช้าเลย
บางทีก็ปล่อยหมาที่เลี้ยงไว้ออกมานอกบ้าน

เด็กเล็กไม่กล้ามาวิ่งเล่นเลยนะ

เบื้องต้นตำรวจสภเมืองระยองก็ไปตรวจสอบบ้านของคุณลุงแล้วนะคะ
รู้ว่าชื่อว่าคุณลุงจริน

ลูกสาวก็ให้ข้อมูลบอกว่าพ่อมีปัญหากับเพื่อนบ้านจริง
ลูกเองก็ต้องตามชดใช้ค่าเสียหายมาหลายทีแล้ว

เป็นเพราะว่าคุณพ่อป่วยเป็นโรคสมองตีบค่ะ

ลูกทำงานอยู่ที่กรุงเทพนานจะกลับไปหาที
ก่อนหน้านี้เคยพยายามพาพ่อไปรักษาแล้ว
หมดเงินเดือนหนึ่งเป็นหมื่นเหมือนกันนะ

ลูกยังบอกเลยตอนนี้หนูจนปัญญาแล้ว

ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่จะรับพ่อไปรักษาก็ยินดี
เบื้องต้นตำรวจก็เลยเชิญตัวลูกสาวมาพูดคุยนะคะ
จะได้ปรึกษาหาแนวทางว่าจะมีแนวทางไหนไหม
ส่งตัวคุณพ่อไปรักษาตัวต่อไป
นี่ดูสิตอนที่คุณตำรวจไปคุยด้วยนะ

อย่างหนึ่งบ้านคุณลุงแกก็เลี้ยงหมาตัวใหญ่นู่นหมาตัวนั้นนะคะ
คนแถวนี้เขาก็กลัวกันนะคะ